สำหรับคดีฆ่าโหดฆ่าฝังดินชายวัยสามสิบเก้าปี
นี่ถ้าไม่เจอรองเท้าสีแดงอมชมพูที่มันโผล่พ้นพื้นขึ้นมา
นี่จะไม่มีใครรู้เลยนะคะว่าเขาถูกฆ่าฝังดินอยู่ในนั้น
ตำรวจทำงานค่อนข้างไวนะคะสืบทางลับจนไปเจอแล้วก็จับตัวผู้ก่อเหตุได้
ผู้ก่อเหตุเป็นเพื่อนกันกับคนตายนี่แหละมีสามคน
แต่ที่น่าตกใจก็คือว่าหนึ่งในสามอายุแค่สิบห้านะคะ
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้พร้อมกันค่ะ สยองเกินคำบรรยายกับการตายของวิราชสงนอกหนุ่มวัยสามสิบเก้าที่ถูกฆ่าฝังดินกลางทุ่งนาในอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาขาทั้งสองข้าง
ขึ้นมาฟ้องขอความเป็นธรรมตำรวจสภ.บัวใหญ่ชันสูตรพลิกศพพบใบหน้าปูดบวม
หน้าอกและแผ่นหลังมีแผลถูกของมีคมบาดเกือบสิบแผล

ใกล้กันพบกระเป๋าสีฟ้ามีอุปกรณ์ดักหนูขวดเหล้าและมีดขอวางอยู่
อีกฝั่งหนึ่งของเถียงนาพบขวดเหล้าขาวดื่มแล้วสองขวด
พร้อมปืนผาที่แตกหักวางอยู่

บอกลูกชายหายออกจากบ้านไปตั้งแต่เก้าธันวาคม
บอกว่าจะไปยิงหนูในทุ่งนาเอามาขาย
กระทั่งมีคนไปพบศพถูกฆ่าฝังดิน
คนเป็นพ่อแม่จำรองเท้าแดงของลูกชายได้
วิราชโดนฆ่าตายอย่างโหดเยี่ยม
ทีมสืบตั้งตุ๊กตาคนร้ายเป็นคนใกล้ตัว
ที่สำคัญกลุ่มนี้มีประวัติผัวพันยาเสพติดเสพยาบ้าด้วยกัน
สุเทพวัยยี่สิบสี่ปีและนายเอวัยสิบห้าคือเป้าแรกที่ตำรวจเร่งขยายความ
ทีมสืบฮิ้วตัวสุเทพกับเอมาบี้สอบปากคำที่โรงพัก

สุดท้าย

เกิดขึ้น ทำไปเพราะอะไรครับ ทะเลาะ ทะเลาะกัน
เรื่องอะไร ครับเรื่องมันนะคือเรื่องเรื่องยาเสพติดเนาะใช่ไหม ครับ ทะเลาะกันเรื่องอะไร เรื่องยา

ยังไง แล้ว

ปากเสียงกันครับ

อัศวินธรรมชาติ

พติดหนีไม่พ้นหายนะ

ข่าวไทยรัฐทีวี